วัดเนี้ยเขาชื่อว่าวัดวัดเขาพระทองอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะฮะก็คือมีเจ้าอาวาสรูปหนึ่งเนี่ยเขานำชาวคณะเนี่ยนะฮะ
ไปตรวจสอบคือบนยอดเขาพระทองเนี่ยนะเขาบอกว่ามันจะมีปล่องเป็นช่องเข้าไป
แล้วในปล่องเนี้ยคือคนเนี่ยคือเหมือนกับจะเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าลำบากหน่อยเพราะว่า
ถ้ำเนี่ยมันถูกปิดเอาไว้เหมือนกับมีหินปิดไว้แต่บังเอิญว่านี่นี่พระนะฮะ
เมื่อเช้าผมก็พูดไปทีนึงแล้วหลายคนจะคิดว่าเป็นทาซานไม่ได้นะ
ไอ้บ้าเขาก็รู้ว่าพระ เออนี่เป็นพระนะฮะ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะก็ต้องช่วยกันปีนขึ้นไปบนยอดเขานะฮะ
แล้วปรากฏว่าด้านข้างของปล่องข้าวไปเนี่ยฮะมันจะมีเหมือนกับเป็นรูเล็กอยู่
พระท่านเนี่ยก็เข้าไปได้ ในครั้งแรกเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือ
เอ่อมันเหมือนกับท่านเองเนี่ยก็ไปจุดทูบจุดเทียนจะไหว้
ตอนแรกเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปนะพอจุดทูบจุดเทียนเสร็จเท่านั้นแหละ
ถ้ำสั่น ถ้ำสั่น ท่านก็เลยต้องรีบปีนออกมา อืม
เพราะกลัวว่าเหมือนแบบพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยจะไปปิดทางเข้าอืม
เรื่องนี้รู้ไปถึงหูผู้สื่อข่าวก็เลยบอกให้ทางพระอาจารย์ท่านเนี้ย
พาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งก็ขึ้นไปแล้วก็เลยเข้าไปด้วยกัน
ปรากฏว่าไปตรงจุดจุดหนึ่งตรงนั้นเขาเรียกว่าเหมือนแบบถ้ำโมง
อืม ถ้ำโมงคืออะไรคือมันจะมีหินย้อยที่งอกลงมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับหินที่แบบเขาสามารถเอาไม้เนี่ยไปเคาะ
มันก็ดังมงงงงอย่างเงี้ยเหมือนแบบเคาะเหมือนกับมงหนังตะลุงอะ
เออเออเออซึ่งผู้สื่อข่าวที่ไปเนี่ยก็ตกใจกันนะฮะ
เขาบอกว่าในนี้เนี่ยนะครับจริงจริงแล้วเนี่ยเอ่อจะมีเอ่อ
พระทองคำถูกเหมือนกับใช้ใช้เหมือนกับเป็นโซ่ทองคำเนี่ย
ปิดเอาไว้ล่ามเอาไว้ อ่าเขาไปตามหากันอยู่นี่ไงยังไม่เจอ อยู่ไหน
นี่แหละนะฮะคือพระรูปนี้ชื่อว่าพระอารยนันต์อานันโทนะฮะ
แกก็เป็นเจ้าวัดวัดเขาพระทองเนี่ยครับคือไปถึงเนี่ยนะ
โดยทำพิธีขอเข้ามาหลวงพ่อองค์ใหญ่เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
ขออนุญาตขึ้นไปบนยอดเขาพระทองแล้วก็ขอให้เปิดทางนะฮะ
ให้หาพระพุทธรูปทองคำเจอซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ
พุทธรูปทองคำเนี่ยถูกล่ามโซ่ทองคำอยู่ในถ้ำแห่งนี้
ซึ่งอย่างที่บอกตอนแรกเลยพอจุดทูปไปเนี่ยสั่นนะ

อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่องค์นี้ไปเจอมาแล้วเนี่ยสามสามองค์
เป็นทองคำหมดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเจอธรรมดาก่อน
แต่ทองคำยังไม่เจอก็เลยพยายามไปหานี่แหละ
บอกว่าในถ้ำแห่งนี้จะมีเพชรดินจินดา
ว่าอย่างงั้นนะครับคือในหินย้อยอ่า
หินย้อยที่อยู่ในถ้ำเนี่ยนะครับอันนี้คือที่เคยออกมาได้

บอกว่าจะมีลักษณะเป็นเหมือนแบบหินที่ย้อยลงมาใหญ่มาก
คือเป็นหินงอกประมาณสักห้าสิบเซนอะแล้วก็คือลักษณะคือคือโครงสร้างเนี่ย
เหมือนเป็นพญานาค เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
คือมันเหมือนกับชาวบ้านก็บอกเลยว่าเชื่อชาวบ้านแถวนั้นนะ
เขาเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำมหาสมบัตินะครับแล้วก็มีการเอาหินเนี่ย
ถ้ำโมงเขาเรียกถ้ำโมงอืม เสียงว่ากลางวันในถ้ำนี่นะ
จังหวะก็มีเสียงไหมเปิดดูซิมีไหม

ลองดูดิน้ำเอ้ย
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันเองที่ถ้ำโมง

เพิ่มเวลา